ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วม
จะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะที่ตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำ
จุดนี้เนี่ยทั้งถนนถูกน้ำป่ากัดซ้อนะคะ
แล้วก็น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย
ชาวบ้านเองบอกว่าเดินทางออกมาข้างนอกไม่ได้ค่ะ
ทหารจากค่ายวัชิราวุฒินะคะก็ต้องลงพื้นที่ไป
จ่ายทั้งอาหารน้ำดื่มให้กับประชาชน
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณอรพันธ์ขันทองคำรายงานมาจากอำเภอนพิตำ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญค่ะ
ความช่วยเหลือนะคะเริ่มหลั่งไหลเข้าพื้นที่ตำบลกรุงชิง
อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยวันนี้ค่ะทหารจากค่ายวชิรวุฒิกองทัพภาคที่สี่
ได้นำอาหารพร้อมน้ำดื่มเข้าแจกจ่ายผู้ประสบภัยในพื้นที่ค่ะ
ทหารค่ายวชิรวุฒิกองทัพภาคที่สี่นำกำลังลุยน้ำลงพื้นที่
เพื่อนำถุงยางชีพแจกจ่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านห้วยตง
ตำบลคลองชิง อำเภอนพิตำ หลังจากไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้นาน ห้า วันแล้ว
แม้ระดับน้ำจะลดลงแต่กลับทิ้งความเสียหายไว้อย่างประเมินค่าไม่ได้นะคะ
ทั้งถนนทางเข้าหมู่บ้านที่ถูกน้ำป่าทะลักซัดขาดหลายจุด
บ้านเรือนพังหายไปกับน้ำหลายหลังและพื้นที่การเกษตรหลายพันไร่
ทั้งสวนทุเรียนสวนปาล์มยางพาราจมอยู่ใต้ดินและหินที่ไหลมาจากภูเขาจำนวนมาก
ขณะบางส่วนถูกกระแสน้ำซัดราบเป็นหน้ากลองค่ะ รู้สึกตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลยวิ่งอย่างเดียว วิ่งหนีตอนหน้ามาก็วิ่งหนีเลยรถอะไรก็จอดอยู่แถวเนี้ย จอดอยู่เนี้ยเขาวิ่งเลย อะไรเสียหายบ้าง อะไรก็เนี่ยในสวนในบ้านตู้เย็นหม้อหุงข้าวอะไรไปหมดคิด คิดไม่ถึงว่าบนเขาอะ
ว่ามันจะไม่ท่วมขนาดนี้ก็เลยตื่นมาตีสี่มันก็ยังไม่มีน้ำ
แต่ก็ไม่นอนแล้วนะไม่นอนตื่นมาก็ดูน้ำ
ดูนั่งดูดูดูมันผิดปกติแล้ว ก็เลยเก็บของก็เก็บไม่ทันแล้ว
เอาตัวไว้ก่อนวิ่งขึ้นไปหา เพื่อนข้างบนวิ่งไปหาเพื่อนข้างบนว่าจะ
ว่าให้ลงมาช่วยแต่มาไม่ได้แล้วน้ำเต็มหมดเลย
การลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะพบว่าการเดินทางค่อนข้างลำบาก
ชาวบ้านจากพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านห้วยตงต้องใช้เวลานานถึงสี่ชั่วโมงค่ะ
จึงจะออกมาถนนทางหลักได้นะคะเช่นเดียวกับคนภายนอกหากเข้าไปด้วยรถยนต์
สามารถผ่านได้เพียงแค่บางจุดเท่านั้นเพราะเส้นทางขาดเป็นระยะ
ต้องเดินเท้าลัดเลาะไปตามทางป่าริมน้ำค่ะ จากการที่เราประสานกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับ
ทางอบต.กรุงชิงเองนะครับก็ได้ประสานความช่วยเหลือไปครับ
บอกว่ายังมีพื้นที่หมู่เจ็ดนะครับซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาในพื้นที่นะครับ ทางกองพันก็ผู้บังคับกองพันนะครับ
ก็สั่งให้จัดกำลังหนึ่งชุดนะครับออกมา ช่วยเหลือประชาชน
โดยการเดินเท้าเข้ามานะครับในพื้นที่ที่ยานพาหนะไม่สามารถเข้าถึงได้
นอกจากนี้นะคะระหว่างการเดินทางพบการทรุดตัวของถนนหลายจุด
และยังเสี่ยงต่อการเกิดดินสไลด์หินถล่มลงมาอีกเพราะยังคงมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวัน
ขณะการช่วยเหลือจากภายนอกนะคะพบว่าขณะนี้เริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงถุงยังชีพ
จ่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ ส่วนที่ในพื้นที่หมู่แปดนะคะ
ล่าสุดเองทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำกำลังนะคะ
เข้ามาต่อไฟให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งคาดว่าภายในค่ำคืนนี้น่าจะเสร็จสิ้นดีนะคะ
ส่วนด้านหลังของดิฉันที่เห็นอยู่นี้นี่คือพื้นที่ขออภัยค่ะ
นี่คือแผนที่นะคะที่แสดงความเสียหายภาพรวมจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
จะเห็นได้ว่าจะมีความเสียหายอยู่หลายจุดนะคะในหมู่บ้านทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านในตำบลกรุงชิง
ที่สุดค่ะอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่เจ็ดแล้วก็หมู่ที่แปดที่มีดินโคลนถล่มนะคะ
แถมถนนยังขาดเสียหายหลายจุด และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ